กันหน่อยเมื่อวานนี้จำได้ไหมคะที่ฉันเนี่ยที่เป็นคนเล่าไปว่า
มีหมาตัวหนึ่งเหมือนจะมาให้โชคเพราะว่าขึ้นไปบนหลังคารถแล้วไม่ยอมลง
เรียกเป็นชั่วโมงเอาอาหารมาล่อก็ไม่ลงสุดท้ายต้องขับวนไปส่ง
แถวบ้านมันนะคะมันถึงลง

นี่คือเจ้าสิบแสนนะคะเป็นสุนัขเพศผู้
ตอนแรกเราบอกว่าเป็นบางแก้วใช่ไหมจริงไม่ใช่
เออนางชอบขึ้นมาอยู่บนหลังคารถแบบนี้
ทีมข่าวเราตามลงไปถึงบ้านของเจ้าสิบแสนเลยนะ
ไปเจอบ้านแต่ว่าไม่เจอไม่เจอเจ้าของแล้วก็ไม่เจอหมาตัวอื่นด้วย

พฤติกรรมของมันที่ชาวบ้านเพื่อนบ้านเห็นกันจนชินตาก็คือ
มันชอบขึ้นไปนั่งไปนอนไปยืนอยู่บนหลังคารถเจ้าของ
และหลังคารถเพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียง
เพราะเอิ้นรถคันนี้เขาคงมาจอดเอาไว้แถวนี้
แล้วเจ้าสิบแสนมันคงขึ้นไปนั่ง
ฝ่ายคนขับรถมาเจอก็เอ๊ะไม่รู้จะเอายังไงดี
ลองออกตัวหน่อยก็แล้วกันเผื่อมันจะตกใจวิ่งลง
กลายเป็นว่าออกจากบ้านไปปุ๊บสิบแสนไม่ลงเลย

เพราะปกติเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
รถผมเจ้าสิบแสนก็เคยขึ้นมานั่ง

แต่เนี่ยดันออกมาออกมาข้างนอกมารับลูก

หน้าตามันหล่อก็จริงแต่มันเป็นหมาต้องนะคุณ
แล้วมันจำทางไม่ค่อยดีมันกลับบ้านไม่ถูก
มันเลยไม่ยอมลงถ้าไม่ไปส่งมันใกล้บ้าน

บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับสามแปดสอง เนาะ
นะครับมาตัวเลขมาทุกเรื่องเลยเนอะนะ